ทุกผู้ชมครับท่านผู้ชมยังจำคดีของน้องเบสได้ไหมฮะ
หนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดปีที่ชื่อจริงชื่อนายสมชายยอดเพชรนะครับ
ตอนที่เป็นคดีดังที่เกิดขึ้นเมื่อสิบเอ็ดธันวาคมนะฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดในซอยชุมชนตลาดโรงหมูคลองเตย
ที่มีพ่อค้าเนื้อที่บ้านอยู่ตรงนี้เขาถอยกระบะเข้าบ้านไม่ได้
ใช่ค่ะ อ่าแล้วมีจักรยานยนต์ขวางอยู่ แล้วคิดว่าเป็นเบสเนี่ยที่ไม่ยอมขยับจักรยานยนต์ให้
พอมาเถียงกันอะไรกันก็ยิงกัน แล้วนายสมชายหรือว่าเบสก็ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
นายพิทักษ์หอมจิตนะ ก็ได้รับบาดเจ็บไปด้วยจากกระสุนปืนนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในชุมชนริมคลองวัดสะพานเขตคลองเตยเมื่อ สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ
ส่วนผู้ที่ก่อเหตุนะครับเป็นพ่อค้าเนื้อชื่อว่านายคณะพรเมืองเอี่ยมนะฮะ
หลังก่อเหตุก็รอมอบตัวกับตำรวจนะครับ ตอนนี้ก็ได้รับการประกันตัวออกมาแล้วนะฮะ
เพื่อจะต่อสู้คดีนะครับมีเรื่องราวต่างตามมามากมายนะฮะในช่วงเกิดเหตุ
เกี่ยวกับพฤติกรรมการชอบใช้ปืนสะสมปืนโพสต์โชว์ปืน หรือว่าเลี้ยงหมาพันดุไว้ที่บ้าน
แล้วก็ปล่อยออกมาไปกัดหมาชาวบ้านกัดชาวบ้านก็มีเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะครับ
ก็ทีนี้เวลาผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยทางฝั่งญาติทางฝั่งแม่ของผู้ตายบอกว่าคดีมันไม่คืบหน้า
เลยไปขอความช่วยเหลือจากทนายอนัญชัยชายเดชนะครับซึ่งวันนี้ทนายอนัญชัยกับแม่ของเบสผู้ตายนะครับ
แม่ชื่อนางสมบัติหอมจิตเดินทางไปตามความคืบหน้าคดีที่สอนอท่าเรือนี่ฮะ
ทนายอนัญชัยนะฮะ ทนายอนัญชัยเพิ่งไปบวชมาเพิ่งศึกมานี่แหละนะครับ
ไปบวชก็แสวงบุญมาก็เพิ่งศึกมาก็มาช่วยคดีนี้เลยนะฮะ
นายอนัญชัยบอกว่าแม่ของผู้ตายได้มาร้องขอความช่วยเหลือเมื่อสิบหกธันวาคมที่ผ่านมา
เพราะเกรงว่าลูกชายจะตายฟรีไม่ได้รับความเป็นธรรม
เนื่องจากผู้ที่เป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงลูกตายเนี่ยมีฐานะดี
และว่าจ้างทนายชื่อดังคนหนึ่งมาเป็นที่ปรึกษาคดีให้
แล้วตอนนี้ก็ได้รับการประกันตัวออกมาแล้วนะครับ
มีการพยายามข่มขู่พยานพยายามทำลายหลักฐานต่างในคดีด้วย
ก่อนหน้านี้ญาติของผู้ตายพยายามสอบถามความคืบหน้า
กับพนักงานสอบสวนสอนอท่าเรือแต่ถูกบ่ายเบี่ยง
และได้รับคำตอบว่ายุ่งอยู่เพราะว่ามีคนทำงานคนเดียว
สำหรับพนักงานสอบสวนวันนี้ก็เลยมาตามคดีให้
นำพยานฝั่งผู้เสียหายรวมถึงหลักฐานที่เป็นกล้องวงจรปิด
มามอบให้กับตำรวจเพิ่มเติม นำพยานมาสอบปากคำเพิ่มอีกสามคน
มีภาพจากกล้องวงจรปิด ที่เผยแพร่ผ่านทางไทยรัฐทีวี
ที่เราได้มาที่แรกเลยอะเนี่ยค่ะอ่าภาพช่วงเกิดเหตุแบบเห็นหมด
ว่าใครทำอะไรบ้างในช่วงเวลานั้นเนี่ยฮะตรงนี้ ก็นำมา
เป็นหลักฐานให้กับพนักงานสอบสวนด้วย
จะได้รู้ว่าใครก่อเหตุเป็นคนแรก

มันทำให้เราเห็นพฤติกรรมของสื่อมวลชนบางช่อง
แล้วก็พฤติกรรมของพนักงานสอบสวน

คุณอย่าไปลำเอียงนะ
เห็นว่าฝั่งนู้นรวยและฝั่งนี้จน

เพื่อไปทำอะไรกับพยานเนี่ยอย่า

ช้าอืดพยานหนีหมด
เราก็นั่งดูเนี่ยปรากฏว่าในการเสนอข่าวเนี่ย
มีลักษณะการถามนำและชี้นำ
แล้วตัดเอาช่วงที่มีการทะเลาะ
เหมือนกับมีการมีปากเสียงกันแล้วยิงเลย
แค่นั้นเอง ตัดแค่นั้นเอง
แล้วก็มาใส่ไคร้พูดนู่นพูดนี่อะไรพวกนี้
แล้วก็พูดไปไปสัมภาษณ์ภรรยา
เนี่ยเป็นการยั่วยุแล้วถึงได้ยิงอะไรอย่างนี้

ก็วันนี้ขณะที่ทนายนัญชัยไปสอบถามเรื่องคดีกับพนักงานสอบสวนนะฮะท่านผู้ชมครับ
มันก็มีการ พูดคุย ปะทะคารมกันขึ้น
กับพันตำรวจโทอาสาจันมณีพนักงานสอบสวนสอนอท่าเรือเจ้าของคดีนะครับ
คือทางพันตำรวจโทอาสาเขาก็พยายามชี้แจง
แล้วพันธบทโทยันยงสุวรรณสะอาดรองภูมิการสอบสวน
ก็ได้บอกถึงสาเหตุที่ไม่ได้เรียกสอบพยานเพิ่มบอกว่า
ก็หลังจากที่เกิดเหตุเกิดคดีแล้วเนี่ยสอบปากคำผู้เสียหายไปบางส่วนแล้ว
แต่ทนายอนัญชัยนั่นแหละที่ติดต่อมาช่วงกลางเดือนธันวาคมบอกว่าเดี๋ยวรอให้ผม ศึกมาก่อนนะ
เดี๋ยวผมจะมาฟังการสอบปากคำพยานต่างด้วยตัวเองเพราะว่ามาเป็นทนายช่วยเหลือฝั่งของคนตาย
มันก็เลยนี่ไงก็เลยยังไม่ได้สอบเพิ่ม เพราะฉะนั้นเมื่อจะมารับฟังการสอบปากคำเอง
วันนี้ก็เพิ่งได้เจอกันนี่แหละ ก็เลยยังไม่ได้เรียกสอบใครเพิ่มนะ จะมาบอกว่ายังคดีไม่คืบได้ยังไง
เนี่ยฮะเขาก็เลยเนี่ยครับทนายอนัญชัยก็มีการโต้เถียงกัน ถึงขั้นขอให้รองภูมิกับการสอบสวนเปลี่ยนตัวเจ้าของคดีเลยนะ
เขาถึงมาขอผมไง เพราะการกระทำของคุณนั่นแหละ เขาถึงมาขอผม คุณจะมาฉีกหน้าต่อหน้าสื่อมวลชนได้ยังไงเนี่ย คุณจะ เอาเหรอ ไม่ใช่ หลักฐานอะไรคุณผมผมบอกไง ผู้เสียเอาท่านเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนเลยครับ ผมขอให้เปลี่ยน ผมไม่เอาคนนี้ ผมไม่อยากใชไม่ใช่ผมพยายามรวบรวมพยานหลักฐานแล้วครับ้คนนี้
เนี่ยฮะก็เอาเป็นว่าเขาก็พยายามที่จะถามความคืบหน้าคดีกันนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุในชุมชนโรงหมูนะครับ
ไปถามข่าวคราวทางฝั่งของครอบครัวผู้ตายหน่อยนะฮะได้เจอกับ นางสาวสมฤทัยสุขขี้เหล็กนะ
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยเคยไปถามความคืบหน้าคดีกับตำรวจ
อันนี้ทางญาติเขาบอกนะ บอกว่าถูกด่ากลับมา
ทีนี้ก็กังวลกันเพราะว่าผู้ต้องหาที่เป็นคู่กรณีเป็นคนมีฐานะ
และทราบข่าวว่ามีทนายชื่อดังเข้ามาช่วยคดีก็เลยกลัวว่าเบสจะตายฟรี
เพราะหลังจากเสียชีวิตคู่กรณีมาแค่งานศพแต่ยังไม่เคยช่วยเหลือเยียวยาเรื่องเงินทองอะไร
แล้วก็บอกอีกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยชอบใช้ปืนขู่คนในชุมชน
แล้วก็ชอบปล่อยหลุดออกมากัดชาวบ้านในสลำ
ตำรวจก็ไม่เรียกไม่อะไรเราเราก็ไปอีกเราก็ไปไป
ไปกดดันว่าทำไมถึงไม่เรียกเราเราเป็นผู้เสียหาย
ทำไมถึงไม่เรียกจนแบบเขาดักเขาเถียงกับหนูอะ
แบบผมยุ่งอยู่ผมทำงานคนเดียวผมไม่มีเวลา
คุณต้องเช่าใจผมด้วยผมต้องสอบทางนี้เหมือนกัน
คนนึงก็ต้องใช้เวลาสามชั่วโมง
แต่น้องกูทั้งคนน่ะน้องกูตายแล้ว
ศพจะเผาอยู่แล้วยังไม่ได้สอบสวนเลย
เราก็เลยแบบโอ้โหเกินไปอะอย่างนี้พี่
แล้วเหมือนเหมือนมันเอียงอะวันนั้นอะเราก็ไปบอกว่า
ทำไมไม่ถึงไม่มีตำรวจมาเก็บหลักฐานกล้องที่บ้านเขา
เราอยากทำไมอะจับผู้ต้องหาได้แล้วทำไมต้องมาเก็บหลักฐานดิ
เราจะได้แน่นอะ ไม่มาไม่อะไร
บอกเขามอบกับกล้องให้กับทนาย
เราก็เลยบอกว่าอ้าวอย่างนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้เลย
รออย่างเดียวรอรออย่างเดียวไม่ว่าน้องเราจะเผาไปแล้ว

เราก็เลยหาทางติดต่อผู้ใหญ่ค่ะเพื่อที่จะเข้าหาทนาย
เขาก็อยากจะได้ความคืบหน้ากันนะคะ
แม่ของผู้ตายแม่ของเบสคุณแม่สมบัติหอมจิต
ก็คุยกับนักข่าวของเราทั้งน้ำตาเลยค่ะ
ว่ายังคิดถึงลูกชายอยู่ตลอดเวลาเพราะลูกชายคือเสาหลักของครอบครัว
ลูกคนอื่นแต่งงานไปมีครอบครัวกันหมดแล้ว
เบสนี่แหละที่คอยดูแลแม่นะคะ
สูญเสียเบสไปลูกสาวคนที่สามฝันถึงค่ะ
มาบอกว่าหนูจะสู้คดีแม่เองไม่ได้ฝันถึงนะคะ
ก็มีบ้างบางคืนออกมานอกบ้านมาจุดที่ลูกถูกยิง
แล้วก็แม่ก็พยายามไปยืนพูดตรงจุดนั้น
ลูกมีอะไรมาบอกแม่ก็เข้าฝันแม่นะแม่จะช่วยลูกนะ

ไปจากแม่แม่ไม่เห็นใจลูกเลย ไม่เห็นใจเลยสักนิดเขาบอกว่าแบบนี้ เขาเลี้ยงดูมา เขา ออกเขามานะ ก็ไม่เคยออกง่ายๆแล้วว่าว่าก็
เชื่อ แล้วก็เขาก็ไม่มีเมียเขาก็ขับวินละ มากให้มากขับวินน้อยให้น้อย คือเขาเป็นคนขยันทำงาน คนขยัน
ขับวินมาสามทุ่มหิวตายนะไม่ได้อิ่ม

พี่สาวฝันเห็นสองคนเขาบอกเขายังไม่ตาย
เขาบอกเขาจะสู้เขาบอกเขาจะไม่ตายฝันเห็น
บอกว่าเบสมึงตายไปแล้วอะ
มึงฉีดโอลิมแล้วบอกยังไม่ตาย

แต่เขาบอกเขายังไม่ทำ
ยังไม่ตายเขาบอกเขายังไม่ตาย
ทีนี้ค่ะมาดูทางฝั่งของผู้ต้องหาค่ะ
ทนายความที่มาว่าความให้กับทางฝั่งของผู้ต้องหาคือ
ทนายเกิดผลแก้วเกิดนะคะ
ทนายก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
การที่ทนายอนัญชัยทนายของฝั่งผู้ตายอะค่ะ
ขอให้ตำรวจเปลี่ยนชุดสืบสวนของคดีนี้

คิดว่าเป็นความไม่สบายใจของญาติฝั่งผู้ตายมากกว่า

ซึ่งทางฝั่งของผู้ต้องหาและญาติญาติก็เลี่ยงที่จะไม่มีปัญหา

ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการตามขั้นตอนของกฎหมาย

ฝากบอกไปถึงทนายอนัญชัย
ไม่ต้องห่วงว่าทนายชื่อดังจะเข้ามามีอิทธิพลอะไร
เพราะไม่ทำแบบนั้นแน่นอน
ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายค่ะ
ไม่แน่ใจเรื่องว่าความรู้สึกของญาติผู้ตาย

ก็เป็นเรื่องของของภูมิกับแล้วก็พนักงานสอบสวน
ที่อาจจะทำให้ญาติของผู้ตายเขาสบายใจได้

ถ้าเขาต้องการทั้งฝ่ายผู้ต้องหาเอง

เพราะว่าเขาไม่ได้ปฏิเสธว่าเขาไม่ใช่ผู้ยิง
นะครับหลักของมันพยาฐานมันชัดเจนอยู่แล้วว่า

มันก็จำนวนด้วยหลักฐานว่าเขาเป็นคนยิงอยู่แล้ว

ในเวลานี้เขาก็เป็นห่วงความรู้สึกของผู้ต้องหามากกว่า

ก็ไม่ได้ไปก้าวไก่แล้วไม่ไปก้าวล่วงอะไรพยายามมองว่า ฝ่ายญาติผู้ต้องหามีอิทธิพลมี บารมีอย่างเงี้ย
ซึ่งเขาก็นิ่งเพื่อไม่อยากเกิดข้อกรหาตรงนี้

หลายสำนักก็เอาข่าวของผู้เสียหายไป
ทางผู้ต้องหาตอนนี้ยังไม่ได้ประกันตัวนะคะ
ทางตำรวจส่งตัวผู้ต้องหาไปฝากขังต่อสาร
สารไม่อนุญาตให้ประกันตัวแล้วก็ส่งไปฝากขังที่เรือนจำนะคะ
ตำรวจก็ตรวจสอบหลักฐานแล้วก็ยึดปืนของกลางที่ใช้ก่อเหตุเอาไว้
ก็ไม่ได้ประกันตัวนะฮะส่วนที่เหลือก็ว่ากันไปตามขบวนการกันต่อไป